ที่จังหวัดอุทัยธานีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ซึ่งคาดการณ์ว่าเหตุน่าจะเกิดจากเพราะว่าเป็นเสือแม่ลูกอ่อนแล้วก็ห่วงพื้นที่
แต่ว่าล่าสุดนะคะอาการของเจ้าหน้าที่นั้นปลอดภัยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นำร่างของนายพร้อมพงศ์วัยธัญการเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
เขตรักษาสัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี
ส่งโรงพยาบาลลานศักดิ์ที่อำเภอลานศักดิ์
หลังจากที่นายพร้อมพงศ์ถูกเสือแม่ลูกอ่อนทำร้ายอาการสาหัส

ต้องเร่งทำการรักษาเพื่อห้ามเลือดเป็นการด่วน

แต่ยังคงต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลลานศักดิ

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่นายพร้อมพงศ์
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอีกสี่นายด้วยกัน
กำลังเดินลาดตระเวนห่างจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
การลาดตระเวนครั้งนี้เนี่ยเป็นการลาดตระเวน
เพื่อป้องกันการลักลอบล่าสัตว์นะคะ
และในขณะนั้นจู่ก็มีเสือโครงหนึ่งตัว
เข้าทำร้ายอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ
โดยนายพร้อมพงศ์ถูกตะปบเข้าที่ศีรษะ
เป็นแผลฉีกขาดลึกประมาณสี่เซนติเมตร
จากนั้นเสือตัวนั้นก็วิ่งเข้าป่าไปค่ะ

เสือน่าจะเป็นเสือแม่ลูกอ่อน
แล้วก็ตกใจนะคะที่เจอเจ้าหน้าที่
ก็เลยเข้าไปทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ